มาดูเรื่องราวความเดือดร้อนของคุณตาวัย แปดสิบสี่ ปี แล้วก็คุณยายวัย เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ
ที่ปลูกสร้างบ้านอยู่ติดกับวัดอำภาวัน
ก่อนหน้านี้เคยยกที่ดินของตัวเองให้กับทางวัดเพื่อให้เป็นทางเข้าออกวัด
แต่ปรากฏว่าตอนนี้ทางคณะกรรมการวัดมีมติในการให้ทำกำแพงกั้นบริเวณนั้นซะ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นการปิดกั้นบ้านของคุณยายคุณตาเลยไม่สามารถออกจากบ้านได้เลยนะครับ
นี่แหละครับคุณตาสนิทเนื้อทองวัย แปดสิบสี่ ปี แล้วก็คุณยายสมบัติวัย เจ็ดสิบห้า ปี
เปิดเผยถึงความเดือดร้อนในครั้งนี้บอกว่า

ก่อนหน้านี้เคยยกที่ดินให้ทางวัดทำเป็นทางเข้าวัดนะครับ
แต่มาตอนนี้คณะกรรมการวัด
กลับมาปิดกั้นหน้าร้านโดยนำแผ่นเมทัลชีส
มาทำเป็นแนวกำแพงยาวประมาณแปดเมตร

ตอนนี้สร้างความลำบากในการเข้าออกที่บ้าน
ที่ร้านขายของชำของคุณตาคุณยายดูสิคุณ
มันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
คุณตาคุณยายบอกต้องใช้บันไดอลูมิเนียม
เพื่อปีนเข้าออกบ้านของตัวเอง
และท่านสองคนก็อายุเยอะแล้วนะคุณ
ปีนเปินอะไรไม่ไหวแล้วนะฮะ
เลยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าก่อนเลย

ก็ได้ชี้แจงสาเหตุที่ต้องสร้างแนวกำแพงแบบนี้

พื้นที่บริเวณก่อนถึงแนวกำแพง
เป็นที่ดินของวัดอำภาวันทั้งหมด
มีนโยบายให้ผลักดันพื้นที่ค้าขายออกไปจากบริเวณวัด
ซึ่งร้านค้าของคุณตาสนิทได้ทำหลังคา
ยื่นแล้วมันเกินออกมายังพื้นที่ที่จอดรถของวัด
และทางวัดก็ได้แจ้งให้รื้อถอนออกไปแล้ว
โดยมีการทำสัญญาไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับที่ดินของวัดอีก
แต่ว่าคุณตาสนิทก็ยังไม่ยอมปฏิบัติตามสัญญา

ทางวัดต้องการใช้พื้นที่เป็นที่จอดรถ
จึงได้ตั้งทนายยื่นฟ้องต่อสาร

ให้คุณตาสนิทขนย้ายทรัพย์สินและก็ลื้อถอนร้านค้า

ทั้งยังทำสัญญาปรณีประนอมยอมความต่อหน้าศาลด้วย
ระบุว่าหากคุณตาสนิทไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสาร
ก็จะยอมให้ทางวัดเปิดขออภัยปิดทางเข้าออกบ้านได้ทันที
ดังนั้นเมื่อคุณตาสนิทไม่ปฏิบัติตามสัญญา
ทางวัดก็ต้องดำเนินการสร้างแนวกำแพง
เพื่อปิดทางเข้าออกตามที่เคยสัญญาไว้เป็นลายลักษณอักษร
นี่ทางทนายความของวัดเขาก็ชี้แจงมาแบบนี้
แต่ชาวบ้านก็ยังคล่องใจอยู่แล้วก็ยังเห็นใจคุณตาคุณยายนะครับ
ใช่คุณตาคุณยายอายุเยอะแล้วสงสารคุณตาคุณยายนะคะ